คือในสถานการณ์แบบนี้มันก็มีเรื่องราวเครียดเกิดขึ้นเยอะมากเลย
แต่มันก็มีเรื่องราวที่ทำให้เราอมยิ้มได้เหมือนกันนะคะ
สำหรับพนักงานต้อนรับ
สิ่งนี้ค่ะตัวนี้ค่ะอันนี้ชิ้นนี้ไปดูค่ะ
ขวดเจลแอลกอฮอลล้างมืออยู่ข้างค่ะ
คือน้องแมวตอนนี้คอหดหมดแล้วนะ
มันพ่นออกมาไม่ได้นะคะตัวนี้ล้างมือไม่ได้นะคะ
นี่แมวนะคะไม่ใช่ขวดเจลแอลกอฮอล์นะคะ
รบกวนนะฮะสัตวแพทย์ช่วยไปดูเจ้าแมวตัวนี้ทีฮะ
ผมว่ากระดูกคอมันน่าจะเคลื่อนแล้วล่ะครับ
โถเอ้ยทำไมโดนปั๊มอย่างนั้นนะลูก
ถ้ามันปั๊มกันขนาดนี้แล้วก็โอ้โห

คนก็อยากเล่นด้วยอยากมาหยอก
แต่ว่าเขาก็ไม่ลืมที่เล่นแล้วก็จะล้างมือกันด้วย
แขกที่มาใช้บริการร้านนี้สงสัยจะเป็นธาตุแมวกันหมดเนาะ

คือทำตามกันทุกคนเลยเหรอดิฉันอยากรู้

ข้างไปกดหัวแมวมันไม่มีเจลออกมา

อย่างที่บอกแหละนะว่าสถานการณ์ตอนนี้มันก็ตึงเครียดนะ
ก็จะมีคลิปน่ารักในโลกโซเชียลออกมา
ที่ทำให้เรามีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะกันได้บ้างไม่มากก็น้อยแหละนะ